ภัยชาวคอนโดระวังแมลงก้นกระดกด้วยนะคะช่วงนี้
ระวังแบบดูดีๆเลยเพราะว่าฝนมันตกแล้วอากาศชื้น
เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยว่ามันจะมาเกาะแบบนี้

พอเราออกไปตากผ้าแล้วมีแมลงบินเข้ามา
เราก็เลยยืนส่องเห็นเป็นตัวสีส้มดำแบบนี้
ก็เลยส่งให้เพื่อนดูเพื่อนบอกคือแมลงก้นกระดก
ก็เลยรีบโทรแจ้งพี่นิติให้ขึ้นมาดู

มันคือระเบิดฆ่าตัวตายชั้นดี จริงไอ้ โอ้โห
น้องใบตองทุกคนระวังกันด้วยกับแมลงก้นกระดก

ใครจะไปเสิร์ชเพิ่มเติมหาข้อมูลนะครับ

มันเป็นจังหวะที่ตัวเขาออกไปตากผ้าริมระเบียง
แล้วมีแมลงสีส้มดำบินมาเกาะตามขอบประตู

ด้วยความไม่รู้ก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้

ระวังนะมันคือแมลงก้นกระดก
ถ้าโดนเข้าแล้วก็ปวดแสบปวดร้อน
รีบเลยเธออยู่นิ่งไม่ได้แล้ว
ไปแจ้งนิติคอนโดให้ขึ้นมาดู
เขาใช้ไฟเผามันเลยนะพูดพูดพูดแบบนี้เพื่อกำจัดมัน
แต่มันก็ยังบินมาเพิ่มตัวเจ้าของห้องเขาบอกอย่างนี้
แล้วช่วงนี้หน้าฝนไงเวลาออกไปตากพงตากผ้า
มันมาเกาะที่ผ้าแล้วมาติดที่ตัวเราโดยที่ไม่ทันได้สังเกต
ก็ยังไงดีล่ะ ก่อนที่จะเอาผ้าเข้ามาถ้าตากเอาไว้สะบงสะบัดหน่อยก็ดีเนาะ
แล้วต้องคอยทำความสะอาดคือเอาง่ายปัดกวาดเช็ดถูห้องบ่อย
เราจะได้เจอมันแล้วได้กวาดมันออกไปไงครับ
ชาวเน็ตก็มาแสดงความเห็นกันเยอะกับคลิปนี้นะส่วนใหญ่มาแชร์ประสบการณ์นะฮะคุณผู้ชมฮะ
บอกบางคนเพิ่งโดนเลย
คือในห้องหยิบทิชชู่ไปจับออกแล้วปล่อยนอกห้องแล้ว
ลืมล้างมือเพราะคิดว่าทิชชู่มันน่าจะกันพิษมันได้
กลายเป็นว่ายังไม่ทันได้ล้างมือแล้วไปเกาหน้า
เป็นไงอะ ได้แผลที่หน้ามาสิครับ บอกแล้วมันร้ายแรง
มันคือระเบิดฆ่าตัวตายเลยแหละไอ้แมลงพันนี้
บางคนก็บอกว่ามันมีวิธีนะวิธีในการจัดการก็คือ
เวลาไปล้างน้ำเนี่ยต้องล้างด้วยน้ำเย็นแล้วถูด้วยสบู่เบา
ล้างออกนะครับอย่าไปถูแรงล้างพิษของมันออกนะฮะพิษมันเนี่ยจะอ
ออกฤทธิ์อยู่ประมาณสักเจ็ดชั่วโมงขึ้นไป มันจะรู้สึกยังไงแสบร้อนฮะ งั้นวิธีการสังเกตไปดูกันหน่อยนะ ด้วงก้นกระดกหรือเรียกกันว่าแมลงก้นกระดกเนี่ยเป็นแมลงปีกแข็งขนาดเล็กที่พบได้มากในช่วงฤดูฝนแบบนี้ โอ้ อุ๊ย ค่ะ
ลักษณะของมันน่ากลัวนะเนี่ย ถูกต้องฮะ สีส้มส้มดำอย่างนี้นะ
ส่วนหางมันจะเป็นสีดำส่วนท้องมันเป็นสีส้ม
แมลงก้นกระดกจะชอบอยู่อาศัยตามบริเวณที่มันอับชื้น
สัมผัสหรือโดนโดยตรง ผื่นคันฮะ ตุ่มน้ำพองฮะ หนักหน่อยปวดแสบปวดร้อนคันระคายเคือง เป็นไง ค่ะ
ลักษณะคือสีอาจจะดูเผินคล้ายกับมดคันไฟเหมือนกัน

แต่ว่าตัวใหญ่กว่าเนอะอาจจะต้องสังเกตดีนะคะ
วิธีการดูแลแผลถ้าเกิดว่าเราโดนไปแล้ว

ถ่ายไว้ช่วงนี้หน้าฝนแล้วฝนตกเยอะด้วยนะ
ก็อาจจะยังมีอยู่บ้างในบางพื้นที่ระมัดระวังกันด้วยนะจ๊ะ
แน่ใจมันสายพันธุ์กับไอ้แมงที่แบบเหม็นหรือเปล่านะ

ว่ากันไปนะ ระมัดระวังกันด้วยครับ